มีคลิปความยาวสักประมาณนาทีเศษครับกองทัพอิสราเอลเผยแพร่นะฮะ
เป็นคลิปขณะที่กองกำลังทหารปฏิบัติการในเมืองซูฟานะฮะ
สามารถช่วยเหลือตัวประกันออกมาได้มากถึงสองร้อยห้าสิบคนนะฮะ

เผยแพร่คลิปนี้นะครับตั้งแต่วันที่เจ็ดตุลาคมที่ผ่านมานะฮะ
เมืองซูฟาครับเนี่ยไปช่วยเหลือตัวประกันครับ
บอกว่ามีตัวประกันอยู่สักประมาณสองร้อยห้าสิบคนครับ
สามารถสังหารฮามาสได้หกสิบกว่าคนจับตัวได้อีกยี่สิบหกคนครับ
รวมไปถึงมูฮัมหมัดอาบูอัลอาลีนะฮะรองผู้บัญชาการกองเรือภาคใต้
ของทางฮามัสด้วยนะครับเนี่ยเป็นภาพที่เผยแพร่ออกมา
ระหว่างที่เนี่ยนะไปก่อเหตุ
ใช่ไหมเขาเรียกไงไปจับตัวผู้ที่ก่อเหตุแล้วก็ไปช่วยเหลือตัวประกันออกมานะครับ